เรื่องสวยรถบรรทุกที่นครสวรรค์
ที่บอกว่ามีตำรวจทางหลวงมาเรียกเก็บสวย
แล้วก็เป็นคลิปปรากฏมาในโลกโซเชียลมีเดีย

ถูกต้องค่ะล่าสุดนะคะทางด้านรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็บอกว่าวันอังคารนี้ สิบห้า มีนาคม
จะรู้ผลในเรื่องนี้อย่างแน่นอนนะคะ
โดยทางด้านพลตำรวจตรีทรงพลวัฒนาชัย

ก็เปิดเผยถึงเรื่องของการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
กรณีที่ร้อยตำรวจโทธวัชชัยอุ้มสุภาพ
รองสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวง หก
กองกำกับการหนึ่งจังหวัดสิงห์บุรี
มีพฤติกรรมเรียกรับผลประโยชน์หรือว่าสวยรถบรรทุก
ว่าพลตำรวจตรีสมชายเกาสำราน
ผู้บังคับการตำรวจทางหลวงได้มีคำสั่ง

มาช่วยราชการที่กองบังคับการตำรวจทางหลวง

ส่วนเรื่องของผลการสอบสวนข้อเท็จจริง
จะทราบผลภายในวันที่ สิบห้า มีนาคมวันอังคารนี้
หากมีผลการสอบสวนพบความผิดตามขั้นตอน
จะต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนวินัยร้ายแรง
หากมีความผิดก็จะมีโทษรุนแรงถึงขั้นไล่ออกจากราชการนะคะ
ส่วนทางด้านคนขับรถบรรทุกคู่กรณีที่เป็นคนจ่ายสวย
ให้กับร้อยตำรวจโทธวัชชัยทางคณะกรรมการสอบสวนข้อได้จริง
ก็จะเชิญเข้ามาให้ข้อมูลโดยยืนยันค่ะ
ว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
พร้อมขอให้สังคมรอดูผลการสอบสวน
ก่อนตัดสินชีวิตทางราชการนายตำรวจคนดังกล่าว
เรื่องนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเมื่อวันที่หกมีนาคม

เผยแพร่โลกโซเชียลโลกออนไลน์
ความยาวของคลิปนี้ประมาณหนึ่งนาที
จะเป็นภาพที่ตำรวจทางหลวงนายหนึ่ง
มีพฤติกรรมเรียกรับเงินจากผู้ขับรถบรรทุก

ย้ายออกจากพื้นที่แล้วก็สั่งให้ตั้งคณะกรรมการ
ตรวจสอบข้อเท็จจริงในกรณีนี้นั่นเอง
คือตอนนี้ทางพลตำรวจตรีสมชายกาวสำราน

สั่งแล้วนะฮะสั่งไปตั้งแต่วันที่ สิบ มีนาคม

ไปช่วยราชการที่บกทางหลวงนะครับบกทลนะครับ
ก็เพื่อเป็นการที่จะสอบข้อมูลข้อเท็จจริงต่าง
ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับ